คุณผู้ชมฮะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหมานะฮะ

เรื่องนี้ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ก่อน
ขณะทานข้าวหรือเปล่าไม่รู้ตอนกลางวันแบบนี้
แต่ว่าเนี่ยคุณเห็บหมัดมันเยอะไปหมดเลย
และที่สำคัญนะมีคนแพ้เห็บหมัดถูก

จนมีอาการแบบแพ้เต็มขาเลยผื่นเต็มขาเลย
ดูสิ เป็นแผลเลยนะ นี่ฮะ
กลายเป็นเรื่องนี้นะครับที่เป็นต้นเรื่องนะคุณนะ
เพราะว่าเพจเฟซบุ๊คชื่อปฐุมธานีที่นี่มีแต่เรื่อง
โพสต์ภาพของทั้งเห็บหมัดเต็มพื้นเต็มผนังไปหมดเลย
แล้วภาพขาของผู้หญิงสาวคนเมื่อกี้เนี่ย
เต็มไปด้วยแผลผู้พองโดยระบุว่าสยอง
หญิงวัยสี่สิบสามปีเป็นแผลเต็มตัว
หลังถูกเห็บสุนัขมันกัดเพราะผู้พักอาศัยข้างห้องนะคุณ
เคยนำสุนัขมาเลี้ยงไว้ภายในโครงการบ้านเอื้ออาทร
กมสี่สิบสี่แล้วก็ทิ้งห้องนี้ไป
ปล่อยให้หมามันตายคาห้อง
ทีนี้มันก็มีพวกแบบเห็บหมัดแบบนี้สิคะครับ
มันน่าจะถูกฟักออกมาเรื่อยจากซากของหมา
และห้องที่เจ้าของห้องทิ้งไว้มันก็รกรุงรังเหลือเกินนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่โครงการบ้านเอื้ออาทรกมสี่สิบ
ตึก ยี่สิบ ชั้น สอง ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีพิกัดตรงนี้เลย
ไปพบกับผู้พักอาศัยหลายคนที่รับความเดือดร้อน
และหนึ่งในคนนั้นที่ขาของเธอเนี่ยโอ้โหเป็นแบบเหมือนแพ้เต็มไปหมดเลยนะครับ
ก็คือนางสาววาสนาสุภาพันธ์อายุสี่สิบสามปี
เธอก็ต้องช่วยตัวเองก่อนแหละคุณนะเอาพวกสเปรย์ฉีดยาฆ่าเห็บฆ่าหมัดนะฮะ
ฉีดไปตามกำแพงตามพื้นแล้วเธอก็โชว์เนี่ยโชว์รอยผู้พองที่ขาให้นักข่าวของเราดู
บอกว่าคุณหมอระบุว่าเกิดจากการแพ้พิษของสัตว์นะครับ
ตอนแรกเนี่ย ที่เธอยังไม่ไปหาหมอนะเธอก็งงสงสัยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับขาของเธอ
แล้วแพ้มันคันไปหมดเลยนะคุณนะมันลามมาเรื่อยจากจุดเดียวกลายเป็นสองจุดสามจุด
จนเป็นร้อยจุดเต็มขาของเธอแล้วก็หมอบอกว่าแพ้พิษของสัตว์
แพ้อะไรในเมื่อเธอไม่ได้เลี้ยงสัตว์ ก็ต้องสืบหาต้นตอแล้วครับ
ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรพอไปเจอว่าข้างห้องเคยเลี้ยงหมาไว้และปล่อยหมาตาย
แล้วก็เปิดประตูเข้าไปเห็บหมัดเต็มไปหมดก็เลยนำเรื่องนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับ
เพราะว่ากลัวกลัวว่าเห็บหมัดมันจะเดินไปทั่วนอกจากทั่วทั้งชั้นแล้ว
เดินไปทั่วอาคารหรือเปล่าเพราะตัวเล่มเล็กใช่ไหมคุณ
มันไต่ไปได้ทุกที่แหละมันไปหาเลือดกินนะฮะ
นี่ครับทีนี้ครับนิติบุคคลได้เอาเจ้าหน้าที่เข้ามาฉีดพ่นยาแล้วสามครั้ง
แต่เห็บมันยังไม่หมดไปถ้าคุณผู้ชมเคยเลี้ยงสุนัข
หรือเคยรู้นะว่าเห็บหมัดเนี่ยมันโอ้โหแพร่พันธุ์กันได้เร็วขนาดไหนเนี่ย
คุณผู้ชมจะรู้และอย่างมันเดินไปตามซอกตามมุมหรือตามเป้าห่มตามอะไรเนี่ย
มันอยู่ในนั้นบางทีฉีดพ่นยาไปไม่ทั่วถึงมันก็ไม่ตาย
บางคนเขาต้องจับมันมาบี้ หรือบางคนก็จับมาหย่อนในน้ำมัน ใช่ใช่คุณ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

ทีนี้ก็ต้องมีการปูพรมมันหลบอยู่ใต้พรมใช่ไหมเอาปูพรมเลย
ปูพรมในการฉีดซ้ำสามชั้น ชั้นล่างชั้นที่พบเห็ดเห็บแล้วก็ชั้นบน ค่ะ
เพื่อป้องกันเห็บหมัดมันเดินไปทั่วบริเวณ
โอ้ทางด้านของผู้จัดการอาคารบริษัทกมลเนธนะครับ
คือนายนารินวงหนูบอกว่าการนำสัตว์มาเลี้ยงมันผิดกฎระเบียบของอาคารอยู่แล้ว
แต่จะให้ตรวจดูทุกห้องคงทำได้ยากครับ
อยากวอนขอให้ลูกบ้านช่วยกันไม่นำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงในตัวอาคาร
แต่ถ้าจำเป็นต้องนำมาเลี้ยงก็ควรดูแลความสะอาดของสัตว์เลี้ยงของท่านให้ดี
และหากมีเห็บมีหมัดก็ต้องรีบนำสัตว์เลี้ยงไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดมันฉีดยาได้นะ
มันหยอดยาได้ ค่ะ เออหยอดยาได้ป้องกันเห็บหมัดนะฮะ
ไม่งั้นนะถ้าปล่อยมันมีตัวหนึ่ง มันจะมีอีกเป็นร้อยเป็นพันตัว อืม
คุณผู้ชมลองดูสิแล้วมันลามเร็วอะถ้าเจอตัวหนึ่งในตัวสุนัขของคุณเนี่ย

ค่ะคือเอาจริงเราสองคนเลี้ยงแมวก็จะรู้ว่าแบบเวลาการดูแลสัตว์แบบเนี้ยเออ
จะต้องพาเขาอาบน้ำถ้าเกิดเลี้ยงหมาพาเขาอาบน้ำ
แปลงขนหยอดยาเห็บหมัดให้ดี ครับ